สำหรับศึกอาหารเสริมนั่นเองนะคะ

ฉากกันไปมาผ่านโลกโซเชียลอยู่หลายยกเหมือนกันค่ะ

หนึ่งในผู้ดูแลธุรกิจอย่างต้นหอม
ก็ออกโรงเคลียร์ร้อนตรงเลยนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ทุกอย่างมันมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ
มีการเรียกคุณปูมาทำงานหลายรอบค่ะ

ก็เลยตัดสินใจฟ้องร้องเพราะว่าไม่ทำตามสัญญานะคะ
เธอเองในฐานะเจ้าของแบรนด์ยืนยันเลยว่า
บริษัททำถูกต้องทุกขั้นตอน
ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์จะแตกห่างกันกับปูปรายาหรือเปล่า

ตอนตลาดออนไลน์ล้ม มันล้มคือมันไม่ได้ล้มแบบเป็นแค่โดมิโนมันล้มเหมือนสึนามิล้ม และบริษัทเรา
เราก็ยื่นโนติสว่าน้องกลับมาทำงานนะ
แล้วโนติสฉบับที่สองถูกยื่นไปอีกครั้งหนึ่ง
ก็เหมือนเดิมว่ากลับมาทำงานนะ

โนติสเราสองฉบับเราได้รับการเพิกเฉยมาโดยตลอด
จนกระทั่งฉบับที่สามหอมบอกเลยมันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายจริง
เพราะว่าตัวแทนเราก็ไม่ไหวแล้ว
บริษัทเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ปลด ออก ก็ ก็รู้สึกแย่ที่เกิดภาพแบบนี้เกิดขึ้น น้องคือเจ้าของ แล้วหน้าที่น้องไม่ใช่แค่ตอบคำถามสื่อหรือดูแลภาพลักษณ์น้องต้องทำงานมากกว่านั้นน้องไม่ใช่พรีเซนเตอร์ ฉะนั้นถ้าวันนี้เจ้าของแบรนด์ยังบอกว่าการออกมาสัมภาษณ์เป็นเรื่องที่เหน็ดเหนื่อยไม่แปลกที่วันนี้แบรนด์เราเจ๊ง ชัดเจน

ว่าแตกหักแต่ฟังจากน้ำเสียงและทุกคำที่เธอให้สัมภาษณ์เนี่ยรู้อยู่แล้ว status ตอน
นี้เป็นยังไงนะคะ เออนะคะดูจากการสัมภาษณ์

ทีนี้ดูกันต่อไปแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้มันถึงชั้นโรงชั้นศาลแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบ
อย่างไรนะจ๊ะเอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายนะคะ มีอะไรก็ใจเย็นๆนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ